ลูกสาวร้องขอความช่วยเหลือเลย

พอพูดถึงเรื่องหมอปลามันต้องเป็นเรื่องอะไรที่แปลกใช่ไหม
คราวนี้เกิดขึ้นกับคุณแม่ของเธอคือป้าแดง
เมื่อก่อนป้าแดงเป็นคนธรรมธรโมเข้าวัดทำบุญนะ
ตอนนี้เอาพระพุทธรูปไปฝังดินหมดเลย

คุณผู้ชมป้าแดงอยู่บ้านคนเดียว
แต่ทำไมปูที่นอนห้าที่ตักกับข้าวห้าชาม
แล้วนี่คือหนึ่งในนิสัยของป้าแดงที่เปลี่ยนไปค่ะครับ
เป็นหยังแม่เจ้าเป็นหยัง แต่บ้านนี้มันขาพ่อใหญ่นายเลย บักพ่องแต่บักซูนี่ค่ะถามแล้ววัน พุ่นเอาไปผังไว้พุ่นพวกวงป้าพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นนะที่พวกขาเบ้าพุ่นนะ หัวน้องเปียพุ่นก็ได้ มันเอาเบียบ
เนี่ยป้าแดงด่าคนนู้นคนนี้ค่ะ

กระโจมอกอยู่ในตัวผอมใช่ไหม ใช่ฮะ
แต่เขาตักกับข้าวมาตั้งไว้ห้าชาม

ก็นี่ไงมันเกิดอะไรขึ้น
คือป้าแดงหรือว่าป้ากุศลอายุหกสิบสามปีนะคะ

ตัวลูกสาวก็ไปทำงานอยู่ที่สมุทรปราการ
ปกตินะแม่แดงไม่ค่อยพูดหรอก

แต่ความเปลี่ยนแปลงที่แปลกไป

เริ่มมีอาการแปลกกับป้าแดงแล้ว
เอาพระพุทธรูปเอาพระเครื่องที่มีอยู่ทั้งหมดเนี่ยนะคุณ

วางพุทธรูปตรงนั้นเอาแผ่นไม้มาตั้งแทน
แล้วก็เอาหนามตะบองเพชรมาบูชา

ตักอาหารห้าชามตักอาหารห้าจานไว้ให้ใครบ้าง

ป้าแดงไม่ยอมใส่บาทแล้วก็

แกก็ชอบพูดคนเดียวพาแม่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล
นอนอยู่ สี่ห้า วัน กลับมาบ้านทุกอย่างก็เหมือนเดิม
แล้วแม่ก็พูดเพ้อถึงคนที่ตายไปแล้วตะโกนด่าคนนู้นคนนี้
หมอปลาไปที่บ้านของป้าแดงนะแต่ว่าป้าแดงไม่อยู่บ้าน
แล้วพอเดินสำรวจเจอแผ่นไม้มาตั้งไว้ที่โต๊ะ
พระพุทธรูปบูชาด้วยอันนี้ตอนอยู่ข้างนอกนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็มีใบไม้วางอยู่ทั่วห้องเลย
แทนดอกไม้บูชาเป็นพวกใบไม้แห้งมีหายอีกสองใบแบบนี้
แล้วพอป้าแดงกลับมานะป้าแดงโมโหไงไล่ทุกคนออกจากบ้าน

แต่ใบไม้ที่เห็นอยู่เนี่ยฉันเอามาบูชาพ่อแม่
ดอกไม้มันหายากอาหารก็มาตั้งเอาไว้
ดวงวิญญาณพ่อแม่จะได้ได้กิน
นี่ค่ะแล้วพอตอนนี้ป้าแดงกลับมาแล้วใช่ไหม
หลังจากนั้นหมอปลาไปที่ชายป่าที่ป้าแดงเอาข้าวของมาฝังดิน
แล้วขุดไปนะขุดไปหลายหลุม
เจออะไรฮะเจอพานเจอภาพวาดพระเกจิ

คือที่ป้าแดงเคยนับถือเนี่ยเอามาทิ้งไว้นี่ไม่หมดเลยใช่
แต่ว่าข้าวของมีค่าไม่เจอไงคนอาจจะมีคนรู้

ทีนี้พอป้าแดงอาการสงบลงหมอปลาก็ขอทำพิธี
แล้วก็บอกว่ามีสิ่งไม่ดีอยู่ในร่างของป้าแดง
ไปแล้วคุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมหมอปลามีแฝดด้วยเหรอ
อีกฝั่งนึงเป็นคนที่คนคล้ายหมอปลาเฉยนะ

ขาวแบบนี้ล่ะค่ะหมอปลาบอกแบบนี้ป้าแดงอาจจะถูกล้างสมองนะเพราะป้าแดงแกชอบดูช่อง YouTube เกี่ยวกับพวกศาสนาแล้วก็ติดตามไงกด subscribe กดตามแล้วก็บอกกับลูกสาว
ป้าแดงด้วยบอกเอางี้เดี๋ยวเอาแม่มาที่บ้านหมอปลาที่เพชรบุรีนะ เดี๋ยวจะรักษาให้ ตังเติงไม่ ต้องเสีย ก็นั่นน่ะสิ ครับ ป้าแดงจะยอมไปเหรอ

ครับแต่ว่าถ้ามองในเชิงการแพทย์นะ
ก็อยากให้ป้าแดงไปตรวจแล้วก็เอ็กซาเรย์เรื่องของสมองด้วยเนาะ
อายุมากแล้วอาจจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของสมอง